มาดูความคืบหน้าในการเรียกค่าเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าวนะคะ
ซึ่งทางด้านของคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐ
ว่าจะสามารถตั้งอนุกรรมการไต่สวนในคดีที่เรียกค่าเสียหายโครงการรับจำนำข้าวได้
ที่เหลืออีกร้อยละแปดสิบในสัปดาห์หน้าแล้วก็จะส่งฟ้องทันตามเวลาที่กำหนดค่ะ
นายประยงปริยาจิตเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.
กล่าวถึงความคืบหน้าในการเรียกค่าเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวอีกร้อยละ
จำนวนกว่า แปดร้อยห้าสิบสาม คดี
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาเบื้องต้นเพื่อสรุปเรื่องเป็นรายคดี
ก่อนจะเสนอให้คณะกรรมการปปทพิจารณาตั้งอนุกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริง
รวบรวมเอกสารหลักฐานเพื่อสรุปข้อมูล
โดยต้องพิจารณาทั้งผู้กล่าวหา ผู้ถูกกล่าวหา และพฤติการทั้งหมดอย่างรอบคอบก่อนจะส่งฟ้องศาล
คาดว่าภายในสัปดาห์หน้าก็จะสามารถเสนอตั้งอนุกรรมการไต่สวนได้หลายคดี
และแม้ว่าจะมีความกังวลเรื่องความล่าช้าในการดำเนินการส่งฟ้อง
เพราะคดีมีจำนวนมากถ้าหากเทียบกับคณะอนุกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริง
แต่กรรมการปปทจะอำนวยความสะดวกด้านธุรการให้ได้มากที่สุด
เพื่อให้การทำคดีทันตามกรอบเวลาที่ตั้งไว้ภายในหกเดือนค่ะ
ด้านนายราเมศรัตนชเวงรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์
เรียกร้องอยากให้มีการไต่สวนและดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องในคณะรัฐมนตรี
รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ไม่มีการระงับยับยั้งความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าว
พร้อมขอให้รัฐบาลดูแลในเรื่องความปลอดภัยให้กับองค์กรต่างๆ
ที่กำลังดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรม
เพราะว่ากลุ่มคนบางกลุ่มได้ทำการข่มขู่คุกคาม
และกดดันไปยังองค์กรต่างๆที่กำลังพิจารณาตัดสินคดีค่ะ